ดูนี่หน่อยค่ะจับหอยขนหอยค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมหอยที่ว่าเนี่ยคือหอยลายพี่
หอยลายแล้วทำไมตำรวจต้องไปจับอะ
นี่หอยลายเยอะมากเลยนะพันกว่ากิโลกรัมอะ
แล้วที่ไปจับเพราะอะไรเป็นหอยลายที่เอามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เอามาจากมาเลเซียแล้วมันผิดกฎหมาย
ตัวมันจะใหญ่กว่าหอยลายบ้านเรา เคยเห็นในตลาดเหมือนกันนะ เนี่ย
เคยถามเขานี่มันหอยลายอะไรอะพี่
เขาบอกว่าไง เออตัวมันจะใหญ่ๆหน่อยเขา บอกอืมเดี๋ยวนี้เขานิยมกินกัน
เอานี่ นี่กลายเป็นหอยลายเถื่อนไปเลยนะคะ
ตำรวจน้ำสตูนเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ประมงก็ร่วมกันนำตัวสามคนค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาเจอเลยว่าสามคนนี้กำลังมากับเรือหางยาว
แล้วก็ท่าทางแบบกำลังขนหอยขึ้นมา

ใช่มากันเยอะขนาดนี้ค่ะ
นายชาตรีริมัติอายุ ยี่สิบแปด ปี
นายอับดลตำเดสาอายุสามสิบปี
แล้วก็นายฮัมดีสาแลแมร์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ของกลางที่บอกว่าเป็นตันเนี่ยนะ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
คือเขามีทั้งหมดห้าสิบกระสอบกระสอบละสามสิบโล

เรือหางยาวสองลำแล้วก็มีกระบะรีโวอีกหนึ่งคัน
นี่แหละก็ต้องเอาตัวมาส่งพนักงานสอบสวนที่สพเมืองสตูน
เพราะว่าตำรวจน้ำเขาไปลาดตระเวนในพื้นที่น่านน้ำที่สตูนไง
ไปเจอเอ้ยเรือหางยาวนี่จอดอยู่ที่ท่าเรือตำมะลัง
แล้วสามคนเนี่ยกำลังขนถ่ายหอยทั้งหมดใส่กระบะไง
กระบะก็ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนตำรวจก็ไปถามเอ้ยทำอะไรอะ
ตรวจค้นดูว่ากำลังขนอะไรอยู่ก็เลยเห็นว่าหอยลายเหล่านี้
เป็นหอยลายที่ลักลอบเอามาจากมาเล
ทั้งสามเขาบอกว่าก็เนี่ยโดนว่าจ้างให้ไปขนหอยเนี่ย
จากที่บ้านเกาะยาวตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูน
ก็ได้ค่าจ้างขนนะโลละหนึ่งบาท หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
ก็พันห้านะคะพันห้าร้อยบาทที่ได้
แล้วก็บอกว่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำผิดกฎหมายอะ
คนในพื้นที่นะก็ถูกจ้างมาขนหอยเยอะ
แล้วคืนนั้นก็มีคนมาขนหอยเยอะ
นี่เคยทำมาแล้วสองครั้งก็คิดว่าไม่ได้ผิดอะไรไง
ก็แค่ขนหอยเฉยสุดท้ายค่ะโดนแจ้งข้อหา
การเดินเรือในน่านน้ำไทย ฐานก็คือนำเข้าสัตว์น้ำมีไว้ในครอบครองสัตว์น้ำ ครับ
แล้วก็มีสินค้าโดยรู้ว่าเป็นสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษี
ใช้เรือที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วย ถามว่าเอาแล้วหอยอะที่บอกว่าเป็นตันใช่ไหม หนึ่ง พันห้าร้อย กิโลกรัมจะทำยังไงเขาบอกว่าจะต้องส่งให้ศุลกากรแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำลายต่อไปนะคะ อืม เออ
คือบ่อยครั้งนะครับที่คนรับจ้างขนส่งเนี่ย

รับรู้กฎหมายนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ